คนไทยที่ได้รับผลกระทบ คุณพัฒนายุทธพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ค่ะ
มีปรากฏภาพว่าถูกจับเป็นตัวประกัน
คุณผู้ชมฮะคุณพ่อคุณแม่ ของคุณพัฒนายุทธเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเสียไปแล้ว
คุณแม่ไม่รู้ชะตากรรมลูกเลยว่าณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
สิ่งที่คุณแม่ทำได้คือจุดทูบนะแล้วบอกว่าเธอคุ้มครองลูกนะ
คุณแม่บอกกับใครอะ คุณแม่บอกกับสามีซึ่งเป็นพ่อของคุณพัฒนายุทธซึ่งเสียไปแล้วครับ
ลูกไปทำงานสิเร็วดูแลลูกเด้อเด้อ เบิ่งลูกเนี่ยให้ ลูกอายังปลอดภัยเด้อเบิ่งลูกเด้อคุ้มครองเด้อลูกเต้าเด้อ เบิ่งลูกเด้อ จุกขมอมจอมขอนลูกเด้ออย่าเด้อ เบิ่งลูกเด้อ อย่าลูกเป็นอย่างเด้อ มันโดนจิตมันโดนใจให้กระเจ้าปล่อยมาเด้อ
จนถึงตอนนี้ทำอะไรได้อะไรเป็นที่พึ่งทางใจได้
คุณแม่ทำครับนี่คุณแม่สาต้อนโสกีอายุห้าสิบแปดปี
แม่ของนายพัฒนายุทธ์ต้นโสกีอายุสี่สิบปีครับ
คุณพัฒนายุทธ์เป็นแรงงานไทยจากอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
แล้วก็ไปทำงานอิสราเอลก่อนจะมีข่าวว่าถูกจับไปเป็นตัวประกัน
และแม่สาก็จุดทูปบอกกล่าวกับดวงวิญญาณของสามีที่เสียชีวิตไปเมื่อสิบปีก่อนละ
ให้ช่วยคุ้มครองลูกชาย หลังจากลูกชายเนี่ยติดต่อไม่ได้ตั้งแต่วันแรก
ตั้งแต่เกิดสงครามเลยพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตตั้งแต่เจ็ดตุลาคมอะ ครับ
คุณแม่เห็นภาพในโซเชียลมีเดียครับว่าลูกชายถูกจับมัดมือไพร่หลัง
แล้วก็สวมรองเท้าสีเหลืองถอดเสื้อใส่กางเกงขาสั้น ถูกคุมตัวนอนกับพื้น
ภาพทางขวาเนี่ยคุณผู้ชมคือภาพที่แม่สาได้เห็นครับ
แม่สาเล่าทั้งน้ำตาว่าตั้งแต่สองปีก่อนที่ลูกชายเนี่ยไปทำงานอยู่นิคมเกษตรกรรม
ติดกับเขตฉนวนกาซ่าแล้วก็มีกลุ่มฮามาสบุกเข้าไป ไป
ทำร้ายและจับกลุ่มแรงงานไทยเป็นตัวประกัน
ตอนแรก ลูกสะพ้ายของแม่สาก็คือเมียของคุณพัฒนายุทธเนี่ย
กลัวว่าแม่สาจะตกใจตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้บอกความจริง
เลยบอกว่า แม่สาแม่สาพัฒนายุทธเนี่ยสบายดีนะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
ต่อมาเนี่ยทางราชการมาติดต่อขอข้อมูลกับคุณแม่เนี่ยเยอะเลย
แม่ถึงได้รู้ว่า พัฒนายุทธลูกชายแม่ถูกจับไปเป็นตัวประกันแล้ว
ค่ะ แม่ทุกข์ใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ได้แต่ร้องไห้คุณผู้ชมหัวอกคนเป็นแม่
ครับ ทำได้แค่บนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ขอกับวิญญาณสามีที่เสียชีวิตไป
ให้ช่วยคุ้มครองลูกชายด้วยครับ หาปู่ตาที่บ้านบ้าง ให้ รับขวัญลูกว่าให้ลูกสบายดีนะไม่ลูกเป็นอะไรก็ แล้วว่าไปบอกที่เจ้าบ้านที่ว่า

ทำงาน ต่างประเทศให้ลูกดูแลลูกด้วย

ตกใจไม่ใจไม่รู้มันตกใจวาบวาบ

ใจว่าแบบแบบหัวใจนี่มันแบบว่ามันไม่ได้มีแบบนี้เลย

เผื่อลูกชายมา ติดต่อลูกชายได้
ยังบอก ยังบอกให้กลับมาหา

นั่งอยู่เมืองไทยเราเนี่ยมีอะไรก็กินทำไร่ทำนากินไปนี่แหละ

เราก็อยู่ไปแบบคนจนหากินทำได้ทำนาแบบนี้กันช่าง
แม่สาเนี่ยยังฝากความหวังไว้ที่รัฐบาลไทยครับ
ในการเข้าไปช่วยเหลือแรงงานไทยที่เป็นตัวประกันทุกคน
ให้รอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
ไทยรัฐทีวีเป็นกำลังใจให้แม่สาและครอบครัวด้วยครับ ค่ะ